ข้างหลังนี่คุณผู้ชมฮะภาวะไฟรั่วกลางฟุตปาด โอ้
แล้วที่มันน่าตกใจคือ
มันเกิดจากอุบัติเหตุรถชนนะสามปีที่แล้ว เอ้า
สามปีที่แล้ว ไอ้สายไฟยังโดนทิ้งไว้อย่างนั้นอยู่เลยฮะ ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็กลัวกันนะสิว่า เฮ้ยมันต้องรอให้เกิดความสูญเสียขึ้นหรือเปล่า ครับ
วิธีป้องกันคือทำแบบนี้นะ แล้วก็เขียนไว้ว่าไฟรั่วพ่นที่ยางเอาไว้แบบนี้
เปล่าแต่เนี่ยต้องบอกว่าทางกู้ภัยเขาต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไง
เพราะว่าเคยแจ้งหน่วยงานไปแล้วไม่มีใครมาทำอะไรเลย
เขาเลยต้องเอาเอากรวยมาวางไว้ก่อน แล้วเอายางรถยนต์มาซ้อนไว้อีกทีหนึ่ง ค่ะ เออ
โอ้โหนี่มันหน้ามูลนิธิร่วมกระตันยูในอำเภอบางพลีสมุทรปราการคุณผู้ชมฮะ
อย่างที่บอกคือดูสิไอ้สายไฟที่มันหลุดออกมาเนี่ย
แล้วก็เขียนไว้ตรงพ่นสเปรย์ไว้เลยนะตรงยางบอกไฟรั่ว นี่ตอนเอาออกแล้วก็
ภาพมาให้คุณผู้ชมดูนี่ก็หวาดเสียวเหมือนกันนะ พี่น้ำแข็งพี่เบิร์ดคุณผู้ชมอยากจะให้ฟังข้อความที่กู้ภัย
มูลนิธิร่วมกระตันยูเขาโพสต์ไว้แล้วเขาเขียนไว้นะ
เขาบอกว่าต้องรอให้วัวหายก่อนถึงจะล้อมคอก
บ้านเรามันเป็นแบบนี้จริงเห็นข่าวนักเรียนถูกไฟรั่วช็อต
ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่อุดร รู้สึกได้ชัดว่าที่บ้านเรา ค่ะ
มันต้องรอให้เกิดเรื่องขึ้นก่อนต้องรอให้เป็นข่าวมีคนเจ็บคนตายก่อน
จึงจะรีบออกมาแก้ไขโอ้โหนี่มันสะท้อนความรู้สึกของคนหลายๆคนเลยนะ
ผมรู้สึกว่าเนี่ยส่วนสาเหตุที่สายไฟชำรุดมาแบบนี้นะคุณผู้ชม
เกิดจากอุบัติเหตุเคยมีรถมาชนเสาไฟฟ้าครับ เมื่อปีหกสองฮะ สามปีที่แล้วฮะ ค่ะ อา
เขาแจ้งไปหลายหน่วยงานแล้วปรากฏว่าพอแจ้งไปหน่วยงานที่เขาโทรไปแจ้ง อืม
บอกกลับมาว่า ไม่ใช่ส่วนรับผิดชอบอะ ก็ปล่อยให้มีไฟรั่วสายไฟโผล่อยู่แบบนั้นอะ ว่าไงอ้าว
พวกเขาอยากให้หน่วยงานไหนที่สามารถช่วยได้จริงนะคือบางทีเราโทรไปแจ้งไม่รู้หรอกว่าต้องเป็นหน่วยงานไหน
ดูสิดูโพสต์ย้อนไปปีหกสองคือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่คือไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะคุณผู้ชม
สามปี สามปียังอยู่แบบเนี้ย โอ้โหอย่างนั้น ผมพูดถึงท่านผู้ว่าจังหวัดสมุทรปราการเลยดีกว่าใช่ ครับ
ท่านสั่งการหน่อยเลยครับโอ้โหถ้าแบบนี้ไม่ไหวแล้วฮะสามปีแล้วอยู่หน้ามูลนิธิใหญ่ด้วย
ใช่ มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคุณผู้ชม ผ่านไปผ่านมาเยอะแยะ ทั้งคนทั้งรถ
เขาบอกเลยอยากจะขอกราบวิงวอนด้วยสิบนิ้ววันทยาหัตถ์ขอบพระคุณนี่ในโพสต์เขา
ทีมข่าวเลยไปตรวจสอบครับทางด้านหน้ามูลนิธิเนี่ยพบว่าจุดนี้ก็เหมือนภาพเมื่อสักครู่เลย
ยางรถยนต์ครับวางซ้อนกันอยู่สอง เส้นแบบนี้แล้วก็ข้างในมีกรวยด้วย ค่ะ
มีพ่นคำว่าไฟรั่วไว้
ข้างในก็เป็นสายไฟขนาดใหญ่ขดเป็นวงกลมเลยนะ
อยู่ด้านในยางล้อรถถูกปลายถูกพันด้วยเทปพันสายไฟสีดำ
แบบนี้เลย ไปสำรวจแถวนั้นครับ
พบว่ามีเสาไฟส่องทางที่ไม่ได้ปิดฝาครอบอยู่สามต้นนะคุณผู้ชม
ทำให้เห็นแผงวงจรไฟฟ้าด้านในเสาไฟด้วย

สังเกตดูเฮ้ยมันมีรอยไหม้ที่สายไฟอะ
เอ๊ะมีรอยไหม้ด้วยสายไฟคือเคยช็อตมาแล้วหรือเปล่า

ชาวบ้านเล่าว่าอ๋อนักข่าว
ก่อนนั้นเนี่ยปีหกสองเคยเกิดอุบัติเหตุเป็นรถกระบะพุ่งชนเสาไฟ

กู้ภัยแจ้งเรื่องไปยังหน่วยงาน
ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็มาเอาเสาออกไป

ก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นมาสามปีแล้ว

กระทั่งช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ฝนตกหนัก ฝนเยอะคนที่เดินผ่านไปผ่านมาไปสังเกตเห็นว่าเอาล่ะ ค่ะ
มันเห็นกระแสไฟสปาร์คแป๊บ
แป๊บแถวนั้นแหละชาวบ้านบอกเลยนะ

มูลนิธิเขาก็เลยต้องเอาเทปดำมาพันปลายสายไฟเอาไว้ก่อน
แล้วก็เอายางรถยนต์มาครอบไว้แบบนั้น
แล้วถ้าเกิดว่าน้ำมันท่วมขึ้นมาเหนือฟุตบาท
คนไปเหยียบไปย่ำจะเป็นอะไรจะอันตรายไหม

เพราะตอนที่ถ่ายภาพมายังเห็นป้ายมูลนิธิติดอยู่เลย
ใช่พี่น้ำแข็งคือขนาดเราอ่านข่าวเรายังเป็นกังวลเลยนะ
ไปฟังชาวบ้านหน่อยเขากลัวขนาดไหน ค่ะ เพราะว่ารถชนตรงเนี้ยมันพุ่งขึ้นมาเลยนะเขาก็เลยมาเอาเสาไฟไปเขาก็ไม่ตัดอะไรเลย ช่วงหน้าฝนเนี่ยมี

ชาวบ้านยังบอกอีกว่าในส่วนของเสาไฟส่องสว่างเนี่ย
เคยนะเคยมีคนเอาไปเอามือไปจับเสาไฟแล้วโดนไฟดูด

แบบนั้นก็มีเหมือนกันแต่โชคดีรอบนั้นไม่เป็นอะไรมาก

พวกเขาเคยติดต่อสอบถามไปหลายหน่วยงานแล้ว
ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูเลย

เพราะทางเท้าบริเวณนี้ช่วงเช้า
ช่วงแบบคนเริ่มไปเรียนคนไปทำงานกัน

คนเดินผ่านไปผ่านมากันเยอะไงฮะ

ภาพแบบนี้ค่ะ
หน่วยงานตรงนี้นี่มันเป็นพื้นที่ความรับผิดชอบของ

ทางหลวงชนบท ท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการครับ
เบิร์ตไหว้ล่ะผมอยากอ่านข่าวนี้

ท่านแชร์แชร์แชร์นะครับ
ให้ถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ

ครับ สามปีแล้วไหวเหรอทำแบบนี้
ตั้งแต่ปีหกสองแล้วบอกอีกอย่างหนึ่งคือ
เวลาคนที่เขาเห็นแบบนี้แล้วเขาโทรไปแจ้ง
เขาอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นส่วนรับผิดชอบของหน่วยงานไหน

ชาวบ้านโทรไปแล้วท่านรู้เนี่ยประสานให้หน่อย

แล้วดูสิเนี่ยป้ายร่วมกับตันยูอยู่ตรงนี้เลย